ดูเรื่องของโครงการบ้านประชารักษ์ธนารัฐบ้างดีกว่านะคะ
ขออภัยครับบ้านธนารักษ์ประชารัฐชื่อสลับกัน
แรกเนี่ยเขาบอกว่าใช้วัสดุที่ค่อนข้างจะดีมากทีเดียวนะคะ
อีกทั้งทำเลก็ดีทำให้ได้รับความสนใจจากประชาชนข้าราชการจำนวนมากนะคะ
จองสิทธิ์เช่าห้องชุดกรุงเทพมหานครเพียงวันแรกเนี่ยยอดจองเกินครึ่งไปแล้วค่ะ
ติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตีคูณค่ะ
แบบร่างของห้องชุดขนาด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร จัดวางผังและออกแบบพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างลงตัว
โดยจะสร้างขึ้นในอาคารที่พักอาศัยสูง แปด ชั้น
จำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง ห้อง ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธิน และตรงข้ามกับวัดไผ่ตัน
ทำเลนี้อยู่ห่างจากรถไฟฟ้าเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร
ส่วนอีกโครงการเป็นอาคาร แปด ชั้นจำนวน สามร้อยห้าสิบ ห้อง ห้องละ ยี่สิบแปด ตารางเมตร
ตั้งอยู่บนที่ดินราชพัสดุที่ตั้งโรงกษาปณ์เดิม ถนนปฏิพัฒน์เขตพญาไทกรุงเทพ
ห้องพักอาศัยทั้งสองโครงการที่ดูน่าอยู่
สภาพแวดล้อมภายนอกการตกแต่งภายในห้อง
พื้นที่ใช้สอยและสิ่งอำนวยความสะดวก
ทั้งเครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น และโทรทัศน์ขนาด สามสิบห้า นิ้ว
เป็นแรงดึงดูดให้ข้าราชการจำนวนมาก
สนใจมาจับจองเพื่อพักอาศัย
แม้ว่าโครงการนี้จะแล้วเสร็จพร้อมอยู่ภายในอีกสองปีข้างหน้า
โครงการดูจากลักษณะของ บ้านดูจากลักษณะวัสดุที่ใช้เนี่ย
ทางบริษัทที่เขารับผิดชอบเขา ทำแบบ เกรดพรีเมียมจริงๆ
เขาไม่ได้บอกว่าเมื่อราคาถูกก็จะใช้วัสดุไม่ค่อยดี
ต้องใช้วัสดุที่ ไม่ให้กรมธนารักษ์เสียชื่อ
แล้วก็คนที่อยู่ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยครับ
ข้อมูลจากกรมธนารักษ์ระบุว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทั้งสองโครงการมียอดจองแล้ว ห้าร้อยสิบเจ็ด ยูนิต
จากที่เปิดให้จองทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ยูนิต
สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของคนกรุง
ที่ต้องการเป็นเจ้าของห้องเช่าราคาถูกคุณภาพดี
ก็คิดว่าดีฮะถ้าโครงการนี้มาหลาย ๆ ที่
ผมว่าประชาชนก็มีทางเลือกที่จะมีบ้าน หลังแรก
ของผู้มีรายได้น้อยอาจจะเป็นลูกหลานเป็นอะไรอย่างนี้

ส่วนตัวผมเองยังไม่มีที่พัก
ไม่มีที่พักส่วนตัวหรือที่อยู่อาศัยพักส่วนตัวนะครับ
ขณะที่มีประชาชนบางกลุ่มที่มาร่วมงาน
เข้าใจผิดว่าบ้านธนารักษ์ประชารัฐพื้นที่กรุงเทพ
จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถเช่าได้
จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ทำความเข้าใจ
และให้รัฐขยายพื้นที่บ้านธนารักษ์ในเขตกรุงเทพ

ไม่ไม่ได้รับแจ้งค่ะเพราะว่าอ่านจากหนังสือพิมพ์
สื่อแต่ละสื่อจะจะจะลงรายละเอียดไม่เหมือนกันไม่
ไม่ชัดเจนว่าที่ตรงไหนให้เฉพาะข้าราชการ
หรือที่ตรงไหนให้ให้ให้ประชาชนทั่วไปได้
ให้มันเหมือนเหมือนให้มัน
รัฐบาลควรจะอะไรจัดการอะไรให้มันเสมอภาคเท่าเท่าเทียมกันเนี่ย
ไม่ใช่อะไรอะไรก็สิทธิพิเศษก็ให้การ

ส่วนโครงการในต่างจังหวัดที่เปิดจองวันนี้

ออกแบบไว้อย่างดีและเลือกทำเลที่ตั้งไม่ไกลจากตัวเมือง
เพียงวันแรกมียอดจองแล้ว สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ยูนิต
โครงการนี้ให้สิทธิประชาชนทั่วไปเช่าเหมือนกับข้าราชการ
สัญญาเช่ายาวถึง สามสิบ ปี
ราคาซื้อต่ำสุด หกแสนเก้าหมื่น บาท

สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้เช่าบ้านธนารักษ์ประชารัฐแบ่งเป็นสองประเภทคือ
โครงการเช่าระยะสั้น ห้า ปี
ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในเขตกรุงเทพ
มีรายได้ไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อเดือน
ค่าเช่าพักอาศัย สี่พัน บาทต่อเดือน
ส่วนโครงการเช่าระยะยาว สามสิบ ปีต้องเป็นบ้านหลังแรก
ให้กับข้าราชการและประชาชนทั่วไป
สามารถผ่อนชำระเงินกู้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.
ธนาคารออมสินปลอดดอกเบี้ยปีแรก
โครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐเปิดให้จองได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพัน

โดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวในการจอง
และใช้เกณฑ์มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
แต่สามารถจองผ่านธอสและธนาคารออมสินได้
เว็บไซต์ของกรมธนารักษ์โดยไม่มีกำหนดปิดรับจอง
ส่วนประชาชนที่ยังคงรอบ้านธนารักษ์ประชารัฐในพื้นที่อื่นๆนะคะ
ขณะนี้กรมธนารักษ์เองกำลังเตรียมนำพื้นที่ราชพัสดุอีกสามพื้นที่
มาก่อสร้างบ้านธนารักษ์ประชารัฐนะคะ
ก็จะอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
จังหวัดปทุมธานีและจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ

คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
สิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน